ทีนี้คุณผู้ชมคะด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าฝนเนาะหลายพื้นที่เนี่ยก็ฝนตกแล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่มากับหน้าฝนแบบนี้เราจะเห็นเห็ดมันขึ้นเยอะ แล้วชาวบ้านนะคะบางพื้นที่ เขาชอบออกไปเก็บเห็ดกันใช่ ไหม แต่คุณผู้ชมเขามาเตือนแล้วนะมันมีเห็ดมีพิษนะระวังนะ แล้วบางคใช่ค่ะ อืมใช่ ๆ อาใช่ ต้องระวังด้วยค่ะ อืม นแยกไม่ออกนะคะ นี่ล่าสุดเพจศูนย์พิษวิทยารามาธิบดีเขาโพสต์เตือนภัยโพสต์บอกประชาชนให้ระมัดระวังการบริโภคเห็ดพิษนะคะ
บอกตอนนี้มีผู้ป่วยจากการบริโภคเห็ดพิษจากทุกภาคของประเทศ
สถิติเอาง่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายน
คุณผู้ชมดูนะหนึ่งมิถุนาถึงแปดสิงหาคมนะคะ
ที่ผ่านมามีผู้ป่วยจำนวน สี่ร้อยหนึ่ง ราย

ผ่าตัดเปลี่ยนตับหนึ่งรายด้วย

มีแบบเก็บเห็ดมาปรุงกินเองอะ
บางคนก็ไปซื้อเอาจากที่เขาเก็บมาขายอีกที
ค่ะ อาการที่พบเป็นยังไงคุณผู้ชมลองฟังหน่อยนะคะ
อาการเริ่มต้นจากคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย
แต่เห็ดบางชนิดมันจะรุนแรงถึงขั้น
ทำให้คนที่กินเข้าไปตับอักเสบเฉียบพลัน
แล้วก็ตัวและตาจะเหลือง
ถ้าเกิดว่ามีอาการรุนแรงจะถึงขั้นซึม
สมองบวมและสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
มีเห็ดบางชนิดนะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อสลาย
หัวใจก็จะเต้นผิดจังหวะด้วย
ฉะนั้นขอให้ระมัดระวังการเลือกซื้อเห็ดค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ให้ไปซื้อให้รับประทาน
เฉพาะแหล่งที่น่าเชื่อถือเท่านั้น
อย่าไว้ใจคิดว่าเห็ดที่เก็บกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
หรือเคยกินกันแล้วไม่เป็นอะไร
เพราะคุณอาจแยกแยะมันไม่ออกก็ได้ค่ะ
คือคนที่ไปซื้อแยกไม่ออกอยู่แล้ว
คนเก็บก็ไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแยกแยะมาถูกหรือเปล่าด้วย